คุณผู้ชมข่าวนี้หลายคนให้ความสนใจมาก
คนไทยข้อนประเทศแล้วค่ะเพราะว่าดันแฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ย
ติดอันดับหนึ่งเลยนะคะเจ็ดครูชาติชั่ว อืม
รู้แล้วใช่ไหมกำลังจะเล่าข่าวอะไรอยากจะบอกแบบนี้
สินทำไม่กลับมาโลกาจวินาศเอานะคะเพราะช่วงหลัง
เรานำเสนอข่าวเนี่ยครูไปกระทำย่ำยีนักเรียนเนี่ย
ชั้นมสอง หนึ่งคนเท่านั้นค่ะน้องกลายเป็นเหยื่อของครูชั่วพวกนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
คมคุณชนะสุมาตรเป็นผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจ

คือก่อนหน้านี้เบื้องต้นทางผู้อำนวยการโรงเรียน
ที่เกิดเรื่องที่จังหวัดมุกดาหาร
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ปรากฏว่าสาวไปสาวมาไปพบว่ามีมูลความผิดจริง
เพราะพื้นที่ที่ทั้งเจ็ดคนใช้ก่อเหตุในรั้วโรงเรียนแหละค่ะ
บ้านพักครูห้องพักครูต่างเลยนะคะ
แล้วเมื่อวานคนในทวิตเตอร์ให้ความสนใจประเด็นนี้มาก
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ต้นสังกัดทาง
ต่อมาค่ะศึกษาที่การจังหวัดมุกดาหาร

แล้วก็มีมติให้ข้าราชการครูทั้งห้าคน
ยืนยันนะคะว่าคณะกรรมการชุดนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ยังมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งที่มีการถูกตั้งขึ้นมา
คุณผู้ชมดูนะคะนี่ทั้งหมดเจ็ดครูชาติชั่ว
จริงแล้วห้าคนเป็นครูสองคนเป็นสิทธิ์เก่านะคะ
ทีนี้นอกจากนี้ค่ะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง
คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพก็บอกว่าจะมีการตั้งขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
จะเสนอเรื่องให้พักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูทั้งห้าราย
รวมถึงตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงควบคู่กันไปด้วย
ต้นสังกัดตั้งไปแล้วเขามีการตั้งมาอีกชุดหนึ่งนะคะ
และถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบผลปรากฏว่ามีมูลความผิดจริง
ตามที่ถูกกล่าวอ้างก็ต้องมีการเพิกถอนใบอนุญาตครูตลอดชีพ

ตัวเองทำตัวเองแท้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่มันงอกตามมาเนี่ย
อย่างที่เราบอกไปบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยคือเจ็ดคนสองคนเป็นศิษย์เก่า
ในสิทธิ์เก่าก็คือนายพีรพงศ์ค่ะ
คือญาติของนายพีรพงศ์เนี่ยบอกว่า
จริงแล้วหลานชายเป็นคนดีไม่มีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วก็ไม่เชื่อว่านายพีรพงศ์คนนี้จะเป็นหนึ่งในเจ็ดคน
รุมโทรมเด็กผู้หญิงทั้งอายุสิบสี่ปีแล้วก็น้องบีอีกคนนึงค่ะ
ปีนะคะคิดว่าน่าจะเป็นการซัดทอดให้ได้รับโทษมากกว่า
ถ้าเกิดว่าเอาแบบนี้เขาท้านะญาติของนายพีรพงศ์ท้าบอกว่า
ถ้ามีหลักฐานคุณก็ควรไหมออกมาเปิดเผยให้หมดเลย
ไม่ใช่กล่าวอ้างกันลอยแบบนี้ พีรพงศ์ก็เป็นคนนิสัยดีค่ะไม่ได้มีนิสัยเกเรหรือว่ายังไงไม่ไม่ได้มีนิสัยติดเหล้าเมายาอย่างเงี้ยค่ะไม่มีค่ะ
บุหรี่อย่างนี้ก็ไม่มีค่ะแล้วก็ ส่วนมากเขาก็จะชอบไปตกเบ็ด
คิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วก็ไม่เชื่อด้วยเพราะว่าน้องเขาที่ผู้เสียหาย
ก็เป็น ญาติญาติใกล้เรือนเคียงบ้านใกล้กันอย่างนี้ค่ะ
ให้ ทางทางเขาอะค่ะ พูดพูดความจริงว่า แล้วก็มีหลักฐานด้วยว่าหลานเราเป็นคนทำจริง
ที่เสียงเป็นแบบนี้เนี่ยเรามีการแปลงเสียงของพยานนะคะ
เพื่อเป็นการปกป้องก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะเอาล่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ หลายคนเนี่ยกระแสสังคมเนี่ยโจมตีโอ้ด่ากันแรงมาก
สวนกระแสเลยค่ะสวนกระแสแบบนี้ก็ถูกกระแสตีกลับสิคะ
นี่ค่ะคุณครูท่านนี้มีการไปโพสต์เฟซบุ๊คให้กำลังใจครูทั้งห้าคน
จนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ทีนี้เมื่อวานนี้นักข่าวของเรา
คุณภูริพัฒนบุญนินก็ลงพื้นที่ไปคุยกับเธอด้วย
คิดยังไงคะที่มีการมาโพสต์ให้กำลังใจคนที่ทำผิดแบบนี้
เธอยอมรับนะคะบอกว่าส่วนตัวเนี่ย
สนิทสนมกับผู้ก่อเหตุจริงเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน
สอนที่เดียวกันก็ที่โพสต์ไปเนี่ย
เพียงแต่อยากให้กำลังใจเท่านั้นให้กำลังใจว่ะ
อยากให้กำลังใจเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาว่าเด็กจะไม่มีเจตนา
ที่จะไปลักษณะคือไปเหยียดหยาม
ไปปกป้องเด็กหญิงอะไปปกป้องเพื่อน ปกป้องเพื่อน
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก
เขาเองยังตำหนิรุ่นน้องว่าจิตวิญญาณความเป็นครูไม่มีอยู่เลย
แต่ในเมื่อเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เลยอยากแสดงความคิดเห็นในมุมของตัวเอง
อยากให้ครอบครัวครูทั้งห้ามีกำลังใจที่จะอยู่ในสังคมต่อไปได้
เพราะทั้งหมดมีภรรยาและบางคนลูกเพิ่งคลอดด้วย
ครับ บางคนเมียท้องแก่ค่ะกำลังตั้งคันอยู่เลย
ห่มร้องไห้มาสามวันติดแล้วนะคะตั้งแต่มีเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
เราเป็นครูที่นี่ในภาพที่เราร่วมงานกับน้อง
คือเราชื่นชมและประทับใจในการทำงานของเขา
แต่ในส่วนที่เขาทำในส่วนผิดผิดจัญญบันเนี่ย ถามว่าเราเห็นด้วยว่าเขาสนับสนุนหรือเห็นด้วยไหมนะ
ไม่เห็นด้วยน้องเราทำถูกไหมก็ไม่ถูก ก็สมควรโดนก็อยากจะฝากว่า
อยากให้มองไม่ไม่ไม่ให้เข้าข้างเขาหรอก อย่างน้อยก็เปิดโอกาสให้คนที่อยู่
ญาติพี่น้องเขาลูกเมียเขาตรงนี้น่ะถ้าถ้ามันไม่มีภูมิคุ้มกันหรือเขายังไม่มีธรรมะ
ไม่ได้เรียนรู้ธรรมชาติมากพอ มันรับไม่ได้คิดว่ารับไม่ได้ ร้องไห้ตลอดสามวันนะ
ครูทั้งห้าคนมีมีครอบครัวมีครอบครัวทุกคนและลูกเด็กทุกคน
คลอดลูกเมียกำลังตั้งท้องแต่พี่ก็ได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน
ถามว่าจะให้เข้าข้างใครไหมนะไม่ ได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วทีนี้สังคมชุมชนเราก็ดูแลนักเรียนอยู่
แต่มันเกิดแล้วไงคะ พี่พี่มองตรงที่ว่าเรื่องมันเกิดแล้ว อ่า
แต่ทีนี้เมื่อมันเกิดแล้วเราจะเยียวยาคนที่เหลืออยู่อย่างไร ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นคดีความไปแล้วค่ะทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดแล้วทำงานอย่างรวดเร็วด้วย

ต้องเอามาต้องเอามารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ประกาศต่อสู้กับเรื่องนี้ถึงที่สุด

ถ้าให้กำลังใจนะคะ ก็ระบุไปเลยว่าให้กำลังใจครอบครัวก็ได้ เอาหมาย ค่ะ
น่าจะโพสต์ไปทางภรรยาเขามากกว่า
อะไรแบบนี้แต่ว่ามันกระแสมันก็ตีกลับมานะครับ